คุณผู้ชมคะมาดูการจับกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่มหาสารคามกันหน่อยนะคะ
ชุดที่ออกปฏิบัติหน้าที่คือชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคาม
เรื่องนี้เหมือนกระสุนนัดเดียว ได้นกสามตัวเลยปกติ สองอัน นี้สามเลย ค่ะ เออค่ะ เยอะเลย
ใช่ค่ะซึ่งต้นเรื่องเนี่ยเกิดจากคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะไปแจ้งความ
วาดอยู่ในบ้านแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดมหาสารคามได้รับแจ้งแบบ
นั้นก็เข้าไปจับกลุ่มเนี่ยค่ะคนนี้เสื้อดำคนนี้นะ
นะคะชื่อว่านายสุรเดชขันแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
บ้านอยู่ที่อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
หลังจากที่คุณแม่ทนพฤติกรรมไม่ไหว
บอกว่าลูกชายเสพยาบ้าคลุ้มคลั่ง

และถอดชิ้นส่วนรถกระบะสีขาว

มันใช้งานไม่ได้ทั้งที่รถมันก็ไม่ได้เสียอะไร

แจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็มาจับกลุ่มลูกชายเอาไว้
ตรวจค้นกระเป๋าดูเจอยาบ้าสองเม็ด
ถามว่ายาบ้าไปเอามาจากไหน
สุรเดชรับสารภาพว่าขอเงินจากแม่
ไปซื้อยาบ้ามาจากนายมณัฐอุทัยบาล
อายุ สามสิบหก ปี เป็นเอเย่น
อาศัยอยู่ที่กระท่อมห่างจากบ้านเนี่ยสองร้อยเมตรเท่านั้นเอง

เจ้าหน้าที่ได้ฟังแบบนั้นโอ้ยใกล้เลยสองร้อยเมตร

นี่แหละค่ะก็ไปที่บ้านของนายมณัฐ
ซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านสุรเดชแค่สองร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปตรวจค้นที่กระท่อมนี้เลยนะคะ
นายมณัฐกำลังจะเข้าไปเสพยาบ้านในห้องน้ำเนี่ยค่ะ

ถือขันสีเขียวอยู่เนี่ยนะคะ
ตรวจค้นในห้องน้ำเจอยาบ้าหนึ่งเม็ด
ติดอยู่กับฟอยหลอดใช้สำหรับเสพยา
แล้วก็ไฟแชคเตรียมจุดเลยนะเตรียมเผาเลย
รวมถึงไปเจอยาบ้าอีกนอกจากนี้อีกหนึ่งถุง
ในถุงมันมีตั้งแปดสิบแปดเม็ดกว่า
แขวนอยู่ที่เสาในห้องน้ำเนี่ย เนี่ยค่ะแขวนโจ่งแจ้งแบบนี้เลยมานะ อย่างนี้เลยนะ
เขาก็ยิ้มแห้งแบบนี้นะชี้อยู่นี่ครับคุณเจ้าหน้าที่ครับ
ฟังเสียงช่วงที่ไปจับกลุ่มมณัฐผู้ต้องหาคนที่สอง
เหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือเท่านี้แหละครับ
อ่านี่คือผู้ต้องหาคนที่สองนะคะจากนั้น
มณัฐมณัฐซัดทอดต่อค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องถามนะว่ายาบ้าเอามาจากไหน

เพราะว่ามณัฐซัดทอดถึงนายธวัชชัยเขายาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวบ้านแสนศุกร์ตำบลนาศรีนวล
บอกว่าซื้อมาสองร้อยเมตรในเงินหกพันบาท
เจ้าหน้าที่ก็วางแผนขยายผลจับกลุ่มธวัชชัย
ธวัชชัยช่วงนั้นเนี่ยค่ะขับรถกระบะผ่านมาพอดี
เจ้าหน้าที่สบโอกาสเลยขับรถตามไปเรื่อย
จนกระทั่งไปเจอวัฒวัชชัย
สิ่งของบางอย่างให้กับผู้หญิงคนหนึ่งหน้ารีสอร์ท

เจ้าหน้าที่จอดด้วยลงไปแสดงตัวควบคุมตัว

นำยาบ้ามาส่งให้กับลูกค้าหน้ารีสอร์ทเมื่อสักครู่นี้เอง
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหารายสุดท้ายก็คือธวัชชัย

คือออกมาส่งยาและที่บ้านมีอะไรอีก
กลับไปที่บ้านอีกไปเจอยาบ้าอีกแปดเม็ด
ซุกซ่อนอยู่ในกระปุกที่วางอยู่ใต้หมอนในห้องนอน

นอกจากนี้เนี่ยค่ะเจอสองคนนี้เป็นลูกน้องของธวัชชัย

สองคนนี้ถูกตรวจปัสสาวะสรุปแล้วเป็นสีม่วง

ควบคุมตัวทั้งหมดเลย
ส่งพนักงานสอบสวนสพกันธรวิชัยดำเนินคดี
ตามกฎหมายแต่เชื่อว่าถ้าซัดทอดไปอีก
เดี๋ยวมีอีก ค่ะ มีตัวการใหญ่ไปอีก

เวลาถ้ามันเข้าไปในพื้นที่แบบนี้แล้ว
มันโยงใยกันไปหมดเลยแล้วมันกระจายเข้าไป
คนใกล้ตัวเนี่ยบ้านสองร้อยเมตรก็มียาขายแล้ว

เพราะฉะนั้นปราบนี่คือต้องปราบแบบถอนรากถอนโคนเลยนะ